เพื่อน ไปกินข้าวตอนพักเที่ยงครับทีนี้เธอจะกลับออฟฟิศที่สุขุมวิทสิบหก ค่ะ
ก็ขึ้นแท็กซี่มาก็บอกเนี่ยพี่เดี๋ยวทะลุจากซอยยี่สิบสี่ไปนะมันเป็นทางลัด
ปรากฏแท็กซี่บอกอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมบอกว่ามาขับเองเลยไหมอะ
หลังจากนั้นยังไม่พอครับพวกเธอเห็นสังเกตอาการของคนขับแท็กซี่เอ๊ะทำไมดูแปลก
พวกเธอก็เลยขอลงจากรถจะไปเรียกอีกคันนึงแล้วเป็นแบบนี้ฮะ
คลิปที่เราเปิดให้ดูณตอนนี้นะคุณผู้ชมคือตอนที่กลุ่มผู้หญิงกลุ่มนี้เขามาขึ้นคันที่สองแล้ว อ่า
ส่วนคนขับเมื่อสักครู่ที่ปิดประตูแรงเนี่ยคือคนขับคันแรก
เป็นแท็กซี่สีส้มนะครับทะเบียนททหารหอหีบแปดหนึ่งห้าห้าครับ
คนอื่นปิดคันตัวเองแรงไม่ได้แต่ตัวเองไปปิดคันคนอื่นแรงได้
ดูจังหวะปิดประตูนะคุณผู้ชมดูว่าแรงไม่แรงฮะ
ผู้หญิงคนที่มาโพสต์เล่าเรื่องราวนี้เนี่ยชื่อว่าคุณใหม่ครับ
คุณใหม่ก็เล่าให้ฟังว่าตอนระหว่างทางที่ขึ้นคันแรกนะไม่ใช่คันนี้นะตอน
พวกเธอก็เลยลงจากรถมาเรียกอีกคันนึงก็คือคันที่เธอถ่ายคลิปจากจากในคันนี้นะฮะแต่คนขับคันแรกเนี่ยตามเดินตามมาด่าถึงคันที่สอง
เหตุเกิดช่วงเที่ยงเที่ยงวันอังคารที่ผ่านมาเจ็ดมิถุนายนครับ
คุณใหม่ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้โดยสารก็แชร์เรื่องราวผ่านเฟซบุ๊ก
เล่าว่าพวกเธอกับเพื่อนรวมสี่คนนั่งแท็กซี่คันแรก
จากร้านอาหารจะกลับไปออฟฟิศที่ซอยสุขุมวิทสิบหก
พอเรียกแท็กซี่ได้ก็บอกว่าพี่ๆเดี๋ยวพวกหนูจะไปสุขุมวิทซอยสิบหกนะ
จากนั้นก็ไม่มีใครพูดอะไรกันในรถครับ
กระทั่งคนขับถามขึ้นมาว่าไปตรงไหน
ตัวเธอเนี่ยซึ่งนั่งอยู่ข้างคนขับก็เลยบอกว่าไปซอยสิบหก
เดี๋ยวหนูบอกทางค่ะเลี้ยวเข้าซอยสุขวิทยี่สิบสี่ก่อนนะคะ
เพราะว่ามันเป็นทางลัดครับคนแถวนั้นจะรู้กันว่ามันเชื่อมกันนะ
จู่คนขับแท็กซี่คันแรกพูดขึ้นมาว่า
อ้าวมาขับเองเลยไหมล่ะ

ยังเล่าด้วยว่าคนขับคันแรกมีอาการแปลกๆตลอดตั้งแต่ต้นเลย

ส่งเสียงดังกึ๊กกักกึ๊กกักอยู่ตลอดเวลา

คนขับแท็กซี่ไม่ได้เลี้ยวเข้าซอยตามที่เธอบอกนะ
ก็เลยบอกว่างั้นตรงเข้าซอยสิบหกเลยแล้วกัน

เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้นคือ
คนขับเนี่ยล้วงมือเข้าไปใต้เบาะคนนั่งข้างคนขับครับ

จนเบาะเนี่ยมันเลื่อนไปกระแทกเข่าคนที่นั่งด้านหลังฮะ
ก็เลยบอกคนขับพี่พี่จอดเลยจอดเลยเดี๋ยวลงตรงนี้แหละ
คนขับต่อว่าว่าน้องน้องอย่าเยอะ อย่าเยอะนะ อืม
พอพวกเธอลงจากแท็กซี่คันแรกได้ก็รีบไปขึ้นอีกคันหนึ่งเลย
แต่ปรากฏว่าคนขับคันแรกเนี่ยตามมาแล้วก็ชี้หน้าด่าพวกเธอ
อย่างที่เห็นในคลิปแล้วก็ปิดประตูปิดประตูดังปั้งเลยครับ
เรื่องราวก็เป็นแบบนี้จากในโพสต์ของคุณใหม่นะฮะ
ทีมข่าวเลยสอบถามไปยังคุณใหม่หนึ่งในผู้โดยสารเนี่ย
เธอก็บอกว่าเรื่องราวก็เป็นไปตามที่โพสต์ไว้นี่แหละพี่
ยืนยันนะไม่มีใครไปดูถูกใครแน่นอน
เพราะตอนอยู่ในรถไม่ได้พูดจาอะไรกันเลย
และที่ผ่านมาก็ไม่เคยเจอคนขับแท็กซี่แบบนี้เลยครับ

แต่เพื่อนก็เป็นผู้หญิงคือทุกคนก็กลัวแบบกลัวไปเลยอะนะคะ
ก็เป็นแบบจุดที่ทำให้รู้สึกว่าคงอาจจะไม่นั่งแท็กซี่
แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะคือจริงมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นแท็กซี่ที่จะไม่ดี
คือเป็นอาชีพสุจริตอะเนาะแต่ว่าปลาเน่าตัวเดียวมันทำให้เสียทั้งวงการ
อันนี้ก็อันนี้ก็รู้สึกเสียใจกับวงการแท็กซี่เหมือนกันที่ทำให้แบบเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
คุณใหม่ก็ยังบอกนะครับว่าเออมันไม่ใช่แท็กซี่ทุกคันนะที่คนขับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ค่ะ
แล้วก็ปลาเน่าตัวเดียวเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อทั้งวงการเลย
ทีนี้โอ้โหที่มันน่าเจ็บใจคือคุณใหม่บอกในโพสต์ด้วยนะคุณผู้ชมว่า
ร้อยวันพันปีนั่งแท็กซี่ปีละสองครั้งเอง

แต่เอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องฟังความสองด้านครับ
จริงทีมข่าวเราพยายามจะหาตัวคนขับแท็กซี่สีส้มที่เป็นคันแรกนะ

ซึ่งทางกรมการขนส่งทางบกครับรับเรื่องร้องเรียนจากผู้โดยสารท่านนี้แล้ว
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินการตามขั้นตอนครับ
ส่วนผู้โดยสารเขาจะไปแจ้งความที่สอนอทองหล่อ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ดังนั้นพี่คนขับแท็กซี่ทอทหารหอหีบแปดหนึ่งห้าห้าครับ
ถ้าพี่ฟังอยู่นะแล้วอยากชี้แจงเรียนเชิญนะครับ

กรมการขนส่งทางบกก็ต้องรีบจัดการให้ด้วยนะ